คืนนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังเดี๋ยวย้อนไปดูคดีพบศพทารก สองพันสอง
ศพที่วัดไผ่เงินแถวบางคอแหลมเป็นคดีเป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคมนะคะในเรื่องของการทำแท้ง
เรื่องของการท้องไม่พร้อมติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเปิดช่องเก็บศพวัดไผ่เงินโชตนามรามเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร
พบศพทามรกถูกซุกซ่อนไว้นานกว่า หก ปีจำนวนมากถึง สองพันสอง ศพ
เรื่องราวสุดสยองเริ่มขึ้นเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิ
กายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่องเก็บศพหมายเลข สิบเจ็ด ถูกเปิดออกเป็นช่องแรก
หลังมีสุนัขตัวหนึ่งคาบถุงพลาสติกมาแทะกลางตลาดนัดวัดไผ่เงิน
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ
ชาวบ้านเดินตามสุนัขจนมันไปหยุดที่ช่องเก็บศพแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ถึงกับตกตะลึงเมื่อเปิดช่องเก็บศพหมายเลขสิบเจ็ด
พบถุงศพทารกกว่า สองร้อยห้าสิบ ถุง ถูกยัดภายในนับรวมกันได้ สามร้อยสี่สิบแปด ศพ
สภาพถูกแยกชิ้นส่วนกระโหลกแขนและขาบางศพยังมีสภาพสมบูรณ์
ตำรวจนำตัวสุเทพชะบางบอนหัวหน้าสับปะเรอ
และสุชาติภูมิผู้ช่วยสับปะเรอไปสอบสวนที่มาของศพทามรก
ทั้งคู่ปฏิเสธอ้างไม่รู้ที่มาแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
เค้นสอบอย่างหนักจนยอมเปิดปากสารภาพว่าเก็บศพทารกไว้ในโกดังนานนับปี
รอรวบรวมก่อนนำไปเผาแต่เมนเผาของวัดเสียจึงซุกซ่อนศพไว้เรื่อยมา
โดยทางวัดไม่ทราบเรื่องนี้สุดท้ายส่งกลิ่นเน่าเหม็นโชยจนเรื่องแดงขึ้น
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเปิดช่องเก็บศพทุกช่อง
เมื่อแง้มประตูช่องเก็บศพหมายเลขเก้าและหมายเลขสิบ
ศพทารกถูกยัดสภาพล้นทะลักเมื่อกองรวมกันนับรวมได้ สองพันสอง ศพ
สับปะเรอซัดทอดลัญชกรจันทมนัสอดีตผู้ช่วยพยาบาลนำศพทารกจากการทำแท้งมาให้เผาทำลายหลักฐานและค่าจ้างครั้งละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
เมื่อตำรวจสาวถึงต้นต่อคลินิกทำแท้งเถื่อนย่านหนองแขมจับกลุ่มลัญชกรอดีตเคยเป็นผู้ช่วยหมอจึงรู้วิธีการต่างๆ
สารภาพรับทำแท้งให้กับหญิงสาววัยรุ่นที่ท้องไม่พร้อมมานานกว่า หก ปี หลังกลายเป็นข่าวดัง คลินิกทำแท้งเถื่อนทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลถูกปิดตาย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลพิพากษาจำคุกลัญชกร สิบ ปี จำเลยรับสารภาพลดโทษเหลือจำคุก ห้า ปีโดยไม่รอลงอาญา
ขณะที่สุชาติภูมิผู้ช่วยสัปเหร่อศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี สุเทพชะบางบอนสัปเหร่อศาลตัดสินจำคุก สาม ปี สี่ เดือน
แม้จะล่วงเลยมานานกว่า สิบเอ็ด ปี แต่คดีนี้ก็ยังคงเป็นคดีสะเทือนขวัญสะท้อนปัญหาสังคม การทำแท้งที่ไม่พึงประสงค์ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่รอการแก้ไข